เทียบกันเลยว่าราคาข้าวหอมมะลิ
ข้าวหอมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
มีการปรับเปลี่ยนราคาอย่างไรกันบ้าง
แนวโน้มดูเหมือนกับว่าจะเห็นชัดเจนว่าราคาปรับตัวย่อลงมา
เริ่มจากข้าวหอมมะลิไทยชนิดพิเศษนะครับ
คุณผู้ชมฤดูการผลิตคือปี
หลังจากที่ได้มีการสิ้นสุดโครงการ
รับจำนำยุ้งฉางฤดูการผลิต ห้าสิบเก้า

ข้าวหอมมะลิไทยชนิดพิเศษนี้นะครับ
จะพบว่าราคาจาก สองหมื่นสี่พัน กว่าบาท
ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เนี่ยราคาล่าสุดนั้นขยับลดลงมา
อยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่นสามพัน กว่าบาทด้วยกัน
นี่คือราคาข้าวชนิดแรกเท่านั้น
ที่นำมาเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพกัน
ส่วนข้าวเขา ห้าเปอร์เซ็นต์ครับจากราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบห้า บาทต่อตัน
ลดลงเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสิบ บาทต่อตัน

ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทต่อตันนะครับ

ส่วนอินเดียครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อตัน
ปากีสถานราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อตัน
คราวนี้มาดูข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคา หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย กับอีก ห้า บาทต่อตัน
ลดลงเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทต่อตันครับ
ขณะที่เวียดนามราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ บาทต่อตัน
ถือเป็นราคาต่ำที่สุดในตลาดเช่นเดียวกัน
ส่วนอินเดียนั้นราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อตัน
และปากีสถานนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อตันครับ